ว่าหลายคนก็เจอเหมือนกันเกี่ยวกับการหลอกลวงออนไลน์
ยุคนี้สมัยนี้มันเยอะจริงค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ
บางคนเจอในหลายรูปแบบเลยซื้อขายผ่านออนไลน์บ้างล่ะ
พนันออนไลน์มอมเมาเยาวชนบ้างล่ะมีอะไรอะแชร์ลูกโซ่
ผมเครดิตดีนะได้กู้เงินเท่านี้เท่านี้ผมยังได้เลย

อนุมัติเงินกู้ได้เงินกู้ เจ็ดหมื่น ให้คลิกลิงก์

จะต้องเร่งปราบปรามให้มันสิ้นซาก
ดังนั้นเดี๋ยวเราฟังอาจารย์สุภาพพูดถึงเรื่องนี้กันด้วย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งท่านผู้ชมครับ

มาช้าดีกว่าไม่มาตื่นช้าดีกว่าไม่ตื่น

ช้าแต่ถ้าตื่นมาแล้วเอาจริงก็น่าจะคุ้มค่า
มันสำคัญที่ว่าจะเอาจริงกันไหม
แล้วจะเอาจริงกันแบบไหนยังไง
ผมกำลังพูดถึงประเด็นที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ที่นายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านเป็นห่วง
ฝากเตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพทางออนไลน์
ท่านสั่งให้ปราบปรามให้สิ้นซาก
รวมทั้งเว็บการพนันออนไลน์ ที่มอมเมาเยาวชนด้วย
นี่เป็นประเด็นที่จำเป็นจะต้องเอามาขีดเส้นใต้ขยายผล
แล้วที่บอกว่าจะเร่งปราบให้สิ้นซากเนี่ย
มันมีหลายส่วนนะครับเช่นหนึ่งเรื่องของการหลอกลวงมิจฉาชีพในรูปแบบต่าง
แต่สุดท้ายก็กู้ไม่ได้ แล้วยังเสียเงินอีก
เพราะมันบอกว่าให้โอนค่าทำนิติกรรมโน่นนี่นั่นไปก่อนแล้วก็ศูนย์เงินฟรี
ที่ร้ายมากก็คือหลอกลวงในรูปแบบแชร์ลูกโซ่
แฝงไว้กับการเชิญชวนลงทุนนี่โน่นนั่น อันนี้ก็มีมานานแล้ว
แล้วแต่จะคิดมุกมาให้เชื่อศูนย์เงินกันมากมายมหาศาล
คนที่มีความรู้คนที่ตั้งกาดแข็งก็ยังเอาไม่อยู่
มันก็เลยส่งผลให้ถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว นำมาสู่ครอบครัวแตกแยกทะเลาะกัน
นำมาสู่ซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตาย แล้วก็ฆ่าตัวตายสำเร็จมาแล้วหลายราย
แล้วยังเป็นคดีคาราคาซังกันอยู่ตอนนี้ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเยอะไปมากหมด
มาที่มากที่สุดคือการซื้อขายผ่านออนไลน์
ถ้าดูข้อมูลเช่นสั่งซื้อแล้วไม่ได้รับสินค้า
ได้สินค้าไม่ตรงตามโฆษณาที่เขาเรียกว่าไม่ตรงปก
ได้สินค้าชำรุด หลอกให้เซ็นรับพัสดุผิดกฎหมาย
เหล่านี้เป็นต้น แล้วมันร้องเรียนจากการซื้อผ่านเฟซบุ๊กสูงสุดนะครับ
ซื้อผ่านเฟซบุ๊กนี่สูงสุด แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
รวมกันหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าครั้ง ซื้อผ่านเว็บไซต์
สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซื้อผ่านอินสตาแกรม
สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์นี่ท่านดูตัวเลขในจอ
ทีนี้ดูข้อมูลจากอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขา รวบรวมการร้องทุกข์ร้องเรียนไว้เหมือนกัน
คือหน่วยงานที่ชื่อว่าสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หรือเอ็ดด้า เอ็ดด้าเนี่ย เขาบอกว่า
โดยสถิติตัวเลขในเดือนกันยาที่ผ่านมา ร้องเรียนเข้าไปสูงสุดถึง
ห้าพัน กว่าครั้ง เพิ่มขึ้นมาทุกเดือน
เดือนก่อนนี้ยังแค่สามพันกว่าครั้ง ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่ไม่ได้รับสินค้า
หรือหลอกลวงสูงถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้สินค้าไม่ตรงปก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ได้สินค้าที่ชำรุด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพอย้อนไปดูสถิติตั้งแต่เดือนมกราคม
มาจนถึงเดือนที่ผ่านไปเดือนกันยาเก้าเดือนเนี่ย มีการโทรศัพท์ร้องเรียนปัญหาซื้อขายทางออนไลน์ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง ครั้ง
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครั้งต่อเดือน นี่เฉพาะที่ ที่ร้องเรียนนะครับ
แต่เชื่อว่าที่ถูกหลอกแล้วไม่ร้องเรียนเนี่ยยังมีอีกมาก
เพราะว่าหนึ่งเชื่อว่าไปร้องไปก็เท่านั้น มันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก เสียเวลาเปล่า
ยิ่งถ้าต้องไปแจ้งความ ไปนั่งรอการลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความ ส่งไปโน่นมานี่เสียเวล่ำเวลา
นี่คือไอ้การหลอกลวงเรื่องสินค้าออนไลน์

เชิญชวนเล่นการพนัน
โอ้โหตอนนี้ทำไมมันเยอะแยะไปหมด
มันระบาดอยู่ในกลุ่มเยาวชน
วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา
นำไปสู่การเสียเงินเสียการเรียนเสียอนาคต
พ่อแม่ที่ลูกตกอยู่ในวังวลของการพนัน
ก็เหมือนตกนรกหมกไหม้
เพราะว่าศูนย์เงินเสียเงิน

เอาเงินจากพ่อแม่ไม่ได้ก็ไปใช้วิธีการอื่น

แต่ไอ้การพนันแบบบาคาล่าเนี่ย
มันเปิดแทงกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ลุ้นกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง

จะสั่งเร่งปราบปรามให้สิ้นซากเนี่ย
มันจะทำยังไงถึงจะให้มีผลในทางปฏิบัติ

แล้วท่านบอกต้องแก้อย่างจริงจัง

ปัญหานั้นปัญหานี้มาเยอะแยะไปหมด แต่สุดท้าย
โทษเถอะปัญหาเหล่านั้นมันยังดำรงอยู่
มันยังแก้ไม่ได้ แล้วบางเรื่องเนี่ย
สั่งไปแล้วมันนอกจากแก้ไม่ได้แล้วมันหนักขึ้นกว่าเก่า
มันเพิ่มขึ้นกว่าก่อน ตอนที่ยังไม่ได้สั่งด้วยไป
เขาถึงวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
นายกเนี่ยท่านเอาแต่สั่ง
เพราะท่านเติบโตคุ้นเคยมาจากระบบทหาร ท่านคิดว่าเมื่อท่านสั่งไปแล้วเนี่ย
ผู้ใต้บังคับบัญชา กลไกต่างเขาจะเอาไปทำงานกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะระบบราชการมันไม่เหมือนระบบทหาร ทหารนี่เขาถือว่าคำสั่งของผู้บัญชาคือประกาศิต
สั่งมายังไงก็ต้องทำ คำสั่งคือคำพรจากผู้บังคับบัญชา
ที่ต้องทำให้ได้ แล้วระบบราชการทั่วไปเนี่ย
สั่งไปแล้ว หลายเรื่องที่มันเป็นกระสุนด้าน
เพราะปัญหามันเยอะครับอุปสรรคมันซับซ้อน
สองปัญหาเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมาย สามแล้วไหนปัญหาจากเกิดจากการผลประโยชน์
มาเกี่ยวข้องมันมาบังตาเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยไอ้ที่บอกว่ามาจากต่างประเทศก็ส่วนหนึ่ง
แต่ที่ตั้งโต๊ะกันอยู่ในประเทศเนี่ยก็เยอะ
ผลประโยชน์มันมหาศาล แล้วก็เอาผลประโยชน์มหาศาลเนี่ย
ไหลลงไปเป็นสวย ให้เจ้าหน้าที่
เพลิดเพลินกันมาร่ำรวยกันไปด้วย
เพราะว่าการพนันออนไลน์มันจับยาก
มันไม่เหมือนกับเปิดบ่อนให้คนไปเล่นกัน ไอ้เปิดบ่อนให้คนไปเล่นกันเนี่ย
จับไม่ยาก แล้วพอถูกจับได้ก็เห็นแค่ลงโทษห้าเสือบนโรงพัก ที่เป็น
เจ้าของพื้นที่ให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนแต่ว่าพนันออนไลน์เนี่ย
เมื่อจับไม่ได้แล้วจะไปลงโทษใคร ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
จึงตั้งคำถามถึงนายกรัฐมนตรีว่า ท่านจะมีแนวทางยังไง
ครับที่จะแก้ปัญหาให้สิ้นซากเนี่ยคำว่าให้สิ้นซากเนี่ยมัน
สมัยก่อนเนี่ยเสือเข้าไปกินไก่มันกินแบบไม่เหลืออะไร
เขาเรียกว่าไม่กินแบบสิ้นซากคือไม่เหลือซากของไก่
ไว้ให้เราเห็นเลย นั่นแหละคือคำว่าให้สิ้นซาก ประเทศไทย
วันนี้เนี่ย เรามีหน่วยงานองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรับมือ
กับปัญหาที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีหลอกลวงกันเนี่ยเยอะ
องค์การมหาชนก็มีตั้งหลายองค์กร เป็นระดับกองบังคับการ
สังกัดตำรวจก็มีกองบังคับการปราบปรามเทคโนโลยีอะไร
เนี่ยกองบังคับการตำรวจทางเศรษฐกิจ ล้วนแล้วแต่ เกี่ยวข้อง
พวกนี้ทั้งนั้น แล้วทำไมจึงแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วทำไม
จึงเอาไม่อยู่ แต่ละปีหมดเงินงบประมาณไปมหาศาล กับ
งบประมาณที่ใส่ลงไปในเรื่องพวกนี้ ทั้งเงินเดือน
ประจำและเงินที่ใช้ในการปฏิบัติการต่าง ชาวบ้าน
เขางงตรงนี้ครับฉะนั้นเอาเถอะ หลังจากวันนี้จะดูคำ
สั่งของนายกอีกทีนึง ว่าที่จะจัดการให้สิ้นซากกับ
เรื่องเหล่านี้ ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนี่คือขีดเส้นใต้
ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะสะท้อนซะเห็นภาพชัดเจนเลย